พาคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าคดีของคุณแตงโมค่ะอย่าเพิ่งเบื่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คดีนี้เนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าตอนนี้มันกลายเป็น
มันกลายเป็นว่าผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีเนี่ย
เริ่มฟ้องกันเองแล้วมีการฟ้องเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ล่าสุดนายอัจฉริยะบอกว่าจะดำเนินคดีกับคุณแม่นะคะ
แล้วก็ขอพิสูจน์ความเป็นแม่เป็นลูกระหว่างแม่พนิดากับคุณแตงโมด้วย
ถึงขั้นนั้นเลย ถึงขั้นนี้แล้วนะคะ
ขณะที่วันนี้เนี่ยคนที่เคยหันหลังให้กันอย่างทนายตั้ม บอกว่าจะหันกลับมาช่วยค่ะ
จะช่วยคุณอัจฉริยะนี่แหละเพราะว่าเหมือนกับเจอศึกหลายด้านอะไรประมาณนี้

คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
วันนี้เดินสายสองโรงพักค่ะเพื่อเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
ที่แรกที่ไปนี่คือสนพหลโยธินรับทราบข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
หมินประมาทโดยการโฆษณากรณีแถลงข่าวพาดพิงการทำงาน
ของตำรวจภูทรภาคหนึ่งในคดีของคุณแตงโมอันนี้ที่แรก
ส่วนอีกที่หนึ่งที่สนประชาชื่น อันนี้เข้ารับทราบข้อหาเดียวกันค่ะ
ซึ่งนายอัจฉริยะไม่แสดงความหนักใจใดๆนะคะ
รับทราบข้อกล่าวหาเสร็จก็ออกมาเปิดเผยบอก
เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเตรียมเดินหน้าดำเนินคดี

แล้วก็จะพิสูจน์ความเป็นแม่ลูก

เพราะว่ามีข้อสงสัยเป็นการส่วนตัวค่ะ
เพราะว่าเพราะว่านายสั่งแล้วว่า อย่าไปให้ราคาคุณแม่ละ เดินหน้าตีเขาอย่างเดียว ฟ้องอย่างเดียวก็จะเริ่มฟ้องตั้งแต่สัปดาห์หน้าเนี่ยนะ
ก็เริ่มทยอยฟ้องเลยแต่ว่าวันอาทิตย์นี้คดีแรก
นะ อ่าก็นี่เปิดให้รู้ว่าผมกำลังจะพิสูจน์ความเป็นแม่ลูก เปิดประเด็นอีกแล้วใช่ไหมวันนี้
กัน ตรวจดีเอ็นเอหรือไงครับ ไม่รู้เขาจะตรวจได้ไม่ได้เราไม่มีสิทธิ์ไปบังคับเขา อะไรที่ทำให้เราสงสัยเขา ไม่มีเลขบัตรประชา
ชนสิบสามหลัก หมายถึงใครไม่มีครับ ในการในการแจ้ง
ความเป็นแม่ลูกหมายถึงว่าตัวคุณแม่เหรอครับใช่ครับ นี่แหละค่ะ
คดีนี้จะว่าไปก็สุดจะเดาว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะ
เพราะเรื่องที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้น

หลังจากที่ออกมาแถลงข่าว
ก็ปรากฏว่า ทนายตั้ม แจ้งผ่านเฟซบุ๊ก
บอกพร้อมให้ความช่วยเหลือนายอัจฉริยะค่ะ

เพราะค้านสายตาที่ตำรวจดำเนินคดี

ก็เลยขอลืมเรื่องบาดหมาง
อยากขอร่วมพิสูจน์ความจริงในคดีคุณแตงโมด้วยค่ะ
จะมาเปิดให้ผมดูนะครับว่ามันเป็นคลิปมีดกรีดขาจริงใช่ไหมแล้วมันเป็นเกี่ยวข้องกับคนบนเรือจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ไม่ชอบเหมือนกันเนาะครับว่ามีใครมาค่อนแคะนะครับว่า
ผมไม่เชื่อว่าจะมีการโกหกขนาดนี้
คงไม่กล้าไปไลฟ์สดแล้วก็ไปพูดแล้วก็ท้าทายตำรวจขนาดนี้หรอกนะครับ

แต่ว่าการที่มีคลิปเนี่ยมันต้องเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วย
ไม่ใช่ว่าเอามาเก็บไว้อย่างเดียวน้องแตงโมไม่ได้ความยุติธรรมเลยครับ
ถึงแม้จะไม่ชอบแม่จะไม่ชอบใครในคดีก็แล้วแต่

เพื่อที่จะให้น้องแตงโมได้รับความยุติธรรม

เนี่ยที่ทนายตั้มบอกเนี่ยคนทั่วประเทศ
ก็อยากจะดูหลายเซอร์ไพรส์แล้วที่คุณอัจฉริยะพูดเอาไว้
ค่ะ ค่ะ นะฮะรอดูเหมือนกันครับ
ที่อีกคนนึงค่ะที่เตรียมโต้กลับตำรวจ
ก็คือสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์
ล่าสุดเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กนะคะถามถึงผบตรและผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
หลังจากผู้ช่วยสอสอถูกดำเนินคดีหมินประมาทเจ้าหน้าที่
ในคดีของคุณแตงโมโดยถามกลับบอกว่า
อยากรบกับประชาชนหรือ
นี่แหละค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ

กลายเป็นคดีที่เริ่มฟ้องกลับกันเอง
แล้วก็ฟ้องเจ้าหน้าที่กันมากขึ้นเรื่อย
ก็ต้องติดตามดูต่อไปค่ะว่าบทสรุปจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ
มาถึงจุดที่คาดเดาไม่ได้จริง